มาติดตามสรุปข่าวเด่นอื่นที่เกิดขึ้นในรอบวันกันครับ
ไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ
ทางการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้า

ครอบคลุมร้อยเจ็ดสิบของประชากร

ในการขึ้นทะเบียนวัคซีนให้คล่องตัวและมีประสิทธิภาพ
พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
สามารถจัดหาวัคซีนมาให้บริการแก่ประชาชน

หรือแผนการจ่ายตามงบประมาณ
และแนวทางที่ผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะกรรมการ
ควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดระบุเอาไว้
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ
ให้จ้างพนักงานราชการเฉพาะกิจ หนึ่งหมื่น อัตรา
เพื่อช่วยเหลือผู้ที่รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
โดยจะเปิดรับผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี
จัดสรรอัตราในหน่วยงานราชการที่มีภารกิจสำคัญและเร่งด่วนทั่วประเทศ
ค่าตอบแทน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน

และได้รับสิทธิประโยชน์เทียบเท่าพนักงานราชการปกติ
โดยจะเริ่มจ้างในเดือนมิถุนายนนี้

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสั่งกรมการขนส่ง
ในกรณีที่เกิดขึ้นกับบุคคลที่ไปตัดเสื้อวิน
เรียนแบบของจริงเพื่อนำไปใส่แอบอ้าง
ขอฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
ว่าเป็นการแอบตัดเสื้อมาเรียนแบบ
เป็นการซื้อขายเสื้อวินให้กับบุคคลอื่นหรือไม่
หากตรวจสอบพบว่าเป็นการซื้อขายเสื้อวิน
ก็สามารถดำเนินการเอาผิดตามกฎหมายได้
เนื่องจากขณะนี้มีหลักฐานเป็นภาพอย่างชัดเจน
เห็นป้ายชื่อเลขวินและหมายเลขของคนขับ
นำกลุ่มราษฎรนนทบุรีหลังถูกคำสั่งให้จำคุกเป็นเวลาสี่เดือน
ในกรณีร่วมชุมนุมและกล่าวถ้อยคำปราศัยด่าว่าสารอย่างรุนแรง
ด้านหน้าบันไดองค์การอาคารศาลอาญา โดยศาลเห็นว่าเป็นการใช้ถ้อยคำก้าวร้าว
และหยาบคายดูหมินเหยียดหยามข่มขู่แสดงความอาฆาตต่อสารยุติธรรม
และผู้พิพากษาสารอาญาก่อให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยต่อบ้านเมือง